ส่วนที่จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ ปรากฏว่าเกิดเหตุคน
ร้ายนะคะใช้ฟืนทุบหัวพ่อเท่าเสียชีวิตคาวัดคีรีวงเลยนะคะ
เบื้องต้นเนี่ยคนร้ายสารภาพบอกว่าทำไปเพราะโมโห
ที่ถูกคนตายทำร้ายร่างกายแต่คนใกล้ชิดเนี่ยบอกว่าจริง
แล้วผู้ตายเป็นคนใจดีมากนะคะชอบอยู่วัดช่วยงานบุญนะคะ
เจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูทรลานสกาจังหวัดนครศรีธรรมราช
ไปตรวจสอบสภาพศพนายซ่องหรืออู๊ดกลคำอายุหกสิบเจ็ดปี
บริเวณโบสถ์หลังเก่าของวัดคีรีวงศ์สภาพศพเนี่ยคือศีรษะถูกทุบด้วยของแข็งหลายแผลค่ะ
เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบร่องรอยที่เกิดเหตุพบว่ามีรอยหยดเลือดกระเซ็นตั้งแต่ข้างเตาไฟในครัว
เป็นทางยาวกว่าห้าเมตรเลยคาดว่าจุดแรกที่ก่อเหตุเนี่ยน่าจะเป็นข้างเตาไฟ
เพราะมันเป็นรอยเลือดกระเซ็นจุดแรกค่ะก่อนที่ในซ่องจะพยายามวิ่งหนีคนร้ายแล้วมาล้มลง
พอล้มคนร้ายเนี่ยใช้ท่อนฟืนทุบซ้ำหลายครั้งจนเสียชีวิตแล้วก็หลบหนีนะคะ
นายกรีธาชำนะผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบตำบลกำลนบอกว่าในซ่องเป็นคนที่ชอบอยู่วัดนะคะ
ไม่เคยมีปัญหากับใครเลยก่อนหน้านี้ไปอาศัยนอนอยู่ที่วัดบ้านตาน
หลังจากนั้นทราบว่าไม่ค่อยสบายก็เลยกลับมาอยู่ที่นี่ เมื่อไม่กี่วันก่อนได้พบกับตนเองแล้วก็บอกว่า
อยากให้ผู้ใหญ่บ้านช่วยดำเนินการเรื่องเบี้ยผู้สูงอายุให้หน่อยเพราะเขายังไม่ได้ทำเลยนะคะ
แต่ทางผู้ใหญ่บ้านก็บอกไปว่าเดี๋ยวให้น้องสาวดำเนินการให้ได้เลย
หลังจากนั้นก็ไม่เจอกันอีกค่ะจนกระทั่งได้รับแจ้งว่าเนี่ยเกิดเหตุนี้ขึ้น
ส่วนการก่อเหตุคนร้ายก็คือการใช้ไม้ฟืนทุบ เข้าใจว่าเป็นช่วงย่ำรุ่งอากาศหนาวเย็น
ก็มีการก่อไฟผิงคลายหนาวอย่างนี้ค่ะแล้วมาเจอกับคนร้ายพอดีนะคะ
แต่ชื่อนี้บอกผมมาแต่วันที่ผมไปขุดคลองนั้นวันที่ผมไปขุดคลองกันบอกผมมา ผู้ใหญ่เปลี่ยนไม่ได้เงินไหนกันที่ เงินผู้ทุกไอ้อะไรก็ไม่รู้เลย นั้นเลยไม่ได้ทำที่บอกผมถ้าเขาทำทำไมกันนะวะ ส่วนนางปีดาบุญภูมิรัตน์

ค่ะก็เล่าบอกว่าปกติพี่ชายชอบช่วยเหลืองานบุญชาวบ้านในคีรีวงเสมอนะคะ
ไม่ได้มีภรรยาไม่มีลูกและก็ไม่เป็นพิษเป็นภัยกับใคร
ชอบมานอนอยู่วัดเนี่ยค่ะแล้วก็จะไปไปมามาระหว่างวัดกับบ้าน
ครั้งสุดท้ายคือประมาณ สี่ถึงห้า วันก่อนนะคะที่กลับบ้านไป
ก่อนจะออกมาอยู่ที่วัดอีกแล้วก็มาเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น
โดยไม่รู้ต้นสายปลายเหตุจริงว่าในซ่องไปสร้างความไม่พอใจให้กับใครค่ะ
นำวัดช่วยงานคนแบบนี้นะ เนี่ยงานปากเก็ตไม่กี่วันก็ก็มาช่วยอยู่ เราก็ใช่เนี่ยก็ยังจะว่ากันน่าจะรู้เลย มันช่วย เราไปทันยกพื้นที่มันก่อไฟเลยมา ช่วยคูดเปล่าคูดไร กันนั้นเลย ทุบตีลงครัว เนี่ยค่ะหลังเกิดเหตุนะคะ ปรากฏว่าเจ้าหน้าที่สามารถตามจับกุมตัวผู้ก่อเหตุได้แล้วนะคะ
ทราบชื่อคือนายสายันสุขใสอายุสี่สิบเอ็ดปีก็เป็นคนที่อาศัยอยู่ในวัดเนี่ย
เช่นเดียวกันเนี่ยแหละค่ะเบื้องต้นให้การอ้างว่าถูกผู้ตายทำร้ายร่างกายก่อน
ก็เลยโมโหและก่อเหตุดังกล่าวขึ้น
แต่เจ้าหน้าที่เขายังไม่ปักใจเชื่อคำให้การนะคะ
ก็จะต้องรวบรวมพยานหลักฐานในที่เกิดเหตุ
พร้อมทั้งมีการเชิญพระสงฆ์ในวัด
แล้วก็คนที่อยู่บริเวณใกล้เคียงมาสอบปากคำอย่างละเอียดต่อไปค่ะ